เพราะว่าตอนนี้อย่างผู้นำของชาติต่างก็ไปที่อิสราเอล
อย่างวันนี้ผู้นำสหรัฐไปถึงใช่ไหมคะ

ซึ่งผู้นำเยอรมันตอนที่ไปเยือนอิสราเอลเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าไปเจอเหตุการณ์ที่มีการโจมตี

แล้วก็ต้องรีบอบพยพออกมาอยู่ในที่ปลอดภัย
เป็นการอบพยพออกจากเครื่องบินค่ะ
นี่คือการอบพยพออกจากเครื่องบินนะคะ
แล้วหนึ่งในผู้อบพยพนั่นก็คือผู้นำของเยอรมนีนะคะ
นายกรัฐมนตรีโอลาฟชอลส์นะคะของเยอรมนี

แล้วก็เจ้าหน้าที่ออกจากสนามบินเบนกูเรียน

เพราะว่ามีการโจมตีด้วยจรวดค่ะ

ซึ่งเราจะเห็นว่ามีผู้ช่วยด้วยมีนักข่าวด้วย
ที่เดินทางมากับกรุ๊ปของผู้นำเยอรมนีเนี่ยนะคะ

แล้วก็นอนราบบนรันเวย์แบบนี้ค่ะ
ตัวนายกของเยอรมนีเองเนี่ย
ถูกอบพยพไปในสถานที่หลบภัย ครับ
รองบรรณาธิการบริหารของหนังสือพิมพ์เวลส์นะคะ
ที่ร่วมเดินทางไปด้วยเนี่ยได้เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยมันมีระเบิด
แล้วระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เรียกว่าไอออนโดมเนี่ยก็สกัดขีปนาวุธสองลูกได้
และผู้ที่เดินทางร่วมกับเขาเนี่ยก็สามารถเครื่องเครื่องบินได้ในเวลาต่อมาหลังจากที่มีการตรวจสอบความปลอดภัยเรียบร้อยก็
ขึ้นเครื่องบินแล้วก็เดินทางต่อนะคะแต่ว่านาทีนี้ก็ไม่มีใครที่อยากจะเจอนะคะ
ผู้นำเยอรมนีได้เดินทางเยือนอิสราเอลเมื่อวันอังคารเพื่อแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับอิสราเอลนะคะหลังการโจมตีของกลุ่มฮามาส
แล้วก็เป็นการลดความตึงเครียดในภูมิภาคด้วย ไปช่วยกันหาทางเพิ่มความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมกับพลเรือนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา
และยังเน้นย้ำนะคะว่าความมั่นคงของอิสราเอลนั้นเป็นส่วนสำคัญของนโยบายของรัฐบาลเยอรมนี และอิสราเอลมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตนเองจากกลุ่มฮามาส
แต่ว่ากองทัพอิสราเอลต้องเคารพกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศเมื่อตอบโต้กลุ่มฮามาสค่ะ ครับ